คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าในระยะนี้หลายพื้นที่

แต่คุณผู้ชมครับฝนที่เทลงมาตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่แล้วมาจนถึงณขณะนี้
ดูเหมือนว่าปริมาณน้ำฝนที่เทลงมานั้นค่อนข้างน้อยนะครับ
และจุดที่ฝนตกลงมาก็ไม่ได้ตกตรงบริเวณที่ต้องประสบกับปัญหาภัยแล้ง
จึงทำให้ตอนนี้พื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแรงนั้นขยายตัวเป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดครับข้อมูลจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีการประกาศออกมาแล้วนะครับ
ว่าตอนนี้มีถึง ยี่สิบสอง จังหวัดเลยทีเดียวนะครับที่ต้องลงไปให้ความช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับการขาดแคลนทั้งน้ำอุปโภคบริโภครวมถึงการเกษตร ยี่สิบ
จังหวัดนี้ก็ครอบคลุมใน เก้าสิบเจ็ด อำเภอ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ตำบล สามพันสี่ร้อยสิบเอ็ด หมู่บ้าน แบ่งออกเป็นหลักๆดังนี้นะครับ
พื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคทั้งหมด เจ็ด จังหวัดที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอคุณผู้ชมณขณะนี้
นอกจากนี้เนี่ยนะครับอีกหนึ่งพื้นที่ที่ต้องให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนก็คือพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรครับมีทั้งหมดเก้าจังหวัด
ส่วนพื้นที่สุดท้ายดูเหมือนว่าจะหนักหน่วงที่สุดนะครับเพราะว่าขาดแคลนทั้งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคแล้วก็การเกษตรทั้งหมดหกจังหวัดที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอคุณผู้ชมณขณะนี้
พื้นที่เหล่านี้นั้นจะมีโอกาสเกิดฝนมากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันนะครับกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเรา
ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศในเมืองไทยของเราตอนนี้
พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
ตอนนี้ได้ถอยร่นออกจากประเทศไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้มีหนึ่งปัจจัยที่นำความชื้นมาให้ก็คือกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้
อบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวไทยเข้ามาปกกลุ่มตอนกลางของประเทศอย่างต่อเนื่อง
ถือว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญครับที่ทำให้ในระยะนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนในหลายพื้นที่
นอกจากนี้เองบริเวณทางตอนบนของประเทศนะครับยังพบว่ามีการเคลื่อนตัวของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่าสีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้
จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเสริมครับที่จะทำให้หลายจุดหลายพื้นที่มีโอกาสเกิดฝน

นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนที่มีโอกาสจะตกตั้งแต่สองทุ่มคืนนี้เป็นต้นไปไปจนถึงสี่สิบแปดชั่วโมงหลังจากนี้
โดยส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
พื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ในขณะที่บริเวณท้องทะเลฝั่งอ่าวไทยใครที่จะออกเดินเรือในระยะนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชเรื่อยยาวลงไป
คลื่นทะเลอาจจะสูงประมาณสองเมตรดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
หลังจากนี้มีการคาดการณ์ว่าตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนนี้ไปจนถึงต้นเดือนหน้า
บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องมาจากความร้อน
หย่อมความร้อนจะกลับมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนอีกครั้งหนึ่ง
นั่นก็หมายความว่าช่วงเรียกเวลาดังกล่าวเมืองของเราก็จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดอีกครั้ง
ดังนั้นช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ